ที่คุณพัชรพลลงพื้นที่ไปนะครับ

ที่ให้อาหารนกพิราบและมีนกพิราบมาอยู่เป็นพันตัวเลย
วันนี้กรุงเทพมหานครแล้วก็สำนักงานเขตห้วยขวางลงไปเลยนะฮะ

คุณผู้ชมชมสดพร้อมกันนี่หลายหมื่นเลยนะ
เพราะว่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าบ้านคุณลุงจะเป็นยังไง
แล้วก็ถูกต้องกรุงเทพมหานครมาช่วยทำความสะอาดจะเป็นยังไง

ขนลุกเดี๋ยวไปติดตามจากคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองครับ

รถปลดทุกข์นำเสนอเรื่องราวของคุณลุงวีรศักดิ์สุนทรจามอน

แล้วก็กรุงเทพมหานครลงมาทำความสะอาดบ้านคุณลุง

วันนี้ทำไมถามหน่อยวันก่อนมาดูยังลกอยู่เลย

ก็ เป็นความสบายใจของทุกฝ่าย
ผมเองก็สบายใจว่ามันก็โล่งดีเหมือนกัน

แล้วนกอย่างนี้ถ้าเขาจะเอาไปอะ
ผมก็ไม่ยอมหรอกครับยอม
เคเดี๋ยวคุณลุงบอกไปแล้วว่าสบายใจขึ้น

ยังครับอีกแป๊บอีกสักพักหนึ่งนะครับ

ครับมีครับ คุณลุงมีสีหน้ายังไงบ้างเข้ามาเก็บของ
ก็ดีแกก็ดีนะแกก็ยอมนะให้ทำ
ก็อยากให้ทำแต่ที่เคยออกสื่อไปว่า

เดี๋ยวอีกสักพักก็คงน่าจะเสร็จแล้วครับ
ตอนนี้ผมอยู่กับนายแพทย์เมติพลนะครับ
เป็นนายแพทย์จากกรุงเทพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร

ถือว่า สิ่งต่างที่อยู่ภายในบ้าน
มันสามารถส่งผลต่อร่างกายได้ไหม ครับ
โอ้โหส่งผลได้อย่างชัดเจน
ถ้าใครเคยผ่านจะรู้ว่าบ้านคุณลุงนี่
คนเดินผ่านยังไม่กล้าเข้านะครับ
แล้วสุขภาพกายสุขภาพใจของคนข้างบ้านเป็นอย่างไร
ผมผมเห็นใจเพื่อนบ้านจริงนะครับ
เพราะว่าเราคงต้องคุยกับคุณลุงว่าทำยังไง
ที่จะให้ทั้งคุณลุงและเพื่อนบ้านอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
คุณผู้ชมครับนั่นคือมุมมองทางด้านของการแพทย์นะครับ

เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บกวาดกันแล้ว
คุณลุงครับบ้านตอนนี้สะอาดแล้ว
พอเห็นบ้านตัวเองสะอาดขึ้นเป็นไงบ้าง ครับ
ก็กล่าวขอบคุณทางกรทมเขตห้วยขวางเป็นอย่างสูงนะครับ
ดีใจไหมครับดีใจ คุณแล้วคุณหมอก็หลายท่านก็มา

เมื่อกี้บอกกับพี่เจ้าหน้าที่ว่า

เพราะเราชงกาแฟใช่ไหมเราเราดื่ม

แล้วก็เราก็นั่งดูข่าวดูอะไรมา
แล้วเราก็เอามือไปคว้าอีกทีจะซ้อนอีกที

กาแฟซุปแมงสาบอะไรก็กิน

ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร พอดีมันจนไงก็ต้องกิน เรียกอะไรแมงสา
Coffee นั่นคือชีวิตประจำวันของคุณลุงนะครับ ด้านหลัง บ้านสะอาดเรียบร้อยแล้ว
นี่คือเราประสานหน่วยงาน

รักษาความสะอาดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับพัชรพล ลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากซอยอุดมสุขย่านสุทธิสารครับ